เรื่องที่เราเชิญชวนคุณผู้ชมพูดคุยผ่านไลน์หน้าจอ
ย้ำว่าไลน์หน้าจอเพราะว่าถ้าพูดคุยกับเราแล้วนะคะ
บางท่านที่ยังไม่ได้ไม่ได้ดูไม่ได้ฟังเนี่ยนะ เอาจริงผู้ชายควรรู้ว่าเสื้อบอลไม่ใช่แฟชั่น
และไม่สมควรใส่ไปข้างนอกนะคะมันแบบ นี่สติ๊กเกอร์มองบนด้วย
เสื้อที่คุณใส่ใส่แล้วหล่อมันคือเสื้อเชิดค่ะ แฮชแท็กบอกไว้ให้คิดนี่
เออ ข้อความนี้หลังจากที่เธอทวิตออกไป มีคนแชร์ต่อไปต่อไปต่อไป
กลายเป็นดราม่าร้อนแรงในโลกโซเชียลมีเดียเพราะคนในโลกโซเชียลมีเดียส่วนใหญ่
เขาก็ไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นนี้มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเธอเนี่ยนะคะ
เกิดการติดแฮชแท็กขึ้นมาคุณ เซฟเสื้อบอล
มันกลายเป็นการติดแฮชแท็กจากเรื่องของเสื้อบอลและติดเทรนด์อันดับต้นๆด้วย
บรรดาชาวเน็ตส่วนใหญ่มองว่าการใส่เสื้อบอลออกจากบ้านไม่ผิด
มันจะผิดได้ยังไงล่ะฉันซื้อมาน่ะมันเป็นสิทธิ์ของฉันน่ะ
บางตัวมันก็แพงอะ ใช่ฉันใส่ออกจากบ้านได้มันไม่ผิด
เสื้อบอลมันก็เหมือนเสื้อยืดตัวอื่นนั่นแหละใส่ไปไหนก็ได้
ยกเว้นบางกรณีที่ต้องดูกาลเทศะในการแต่งกาย
อีกทั้งการใส่เสื้อบอลไม่ใช่เรื่องของแฟชั่นโดยเฉพาะคุณผู้ชาย
คุณผู้ชายมองว่ามันเป็นเรื่องของความภูมิใจในทีมฟุตบอลที่รักอ่า
และเป็นความชอบส่วนตัวและราคาเสื้อบอลแต่ละตัวมันไม่ใช่ถูกๆนะคะ
บางตัวมันก็หายาก ใช่นะคะเขาก็เลยภูมิใจบางคนใส่ออกไป
รู้ไงตัวนี้หายากแต่อันนี้ปีนั้นปีโน้นปีนี้ ก็ขอโชว์หน่อยละ
เออไปหากว่าจะไปหามาได้เนี่ยนะคะขณะที่ชาวเน็ตบางคนบอกว่าลุงพลไง
ลุงพลไงคนดังแห่งบ้านกกอกไงที่มีแฟนคลับทั่วฟ้าเมืองไทยไง
ทำอะไรอะ ใส่เสื้อบอล ให้สัมภาษณ์สื่อมาแล้วใส่เสื้อบอลนะเขาบอกแบบนี้
บางส่วนก็มองว่าดาราหลายคนที่สวมใส่เสื้อบอลในชีวิตประจำวันเนี่ยก็มีณเดชน์คูกิมิยะ
อันนั้นใส่เสื้อบอลรองเท้าแตะขึ้น บี ที เอส โอ้ยคนนั้นเขาทำอะไรก็ดูดี เนี่ยเนี่ย เออเนี่ย
รองเท้ากางเกงขาสั้นด้วย เออ ถามว่าใครจะว่าณเดชน์ไม่หล่อไหมล่ะ เออ
หรือพี่ตูนบอดี้แลมและแฟนสาวคุณก้อยรัชวินอันนี้มาเป็นคู่เลยนะคะ
ใส่เสื้อบอลถ่ายรูปลงไอจีประจำเลยคู่เนี้ยอืมส่วนถ้ามองในแง่แฟชั่นแบรนด์ระดับโลกอย่าง
บาลองเซก้านะคะก็เคยออกคอลเลคชั่นที่ได้รับแรงบันดาลใจ
มาจากกีฬาฟุตบอลมาแล้ว แต่อีกมุมหนึ่งเราเข้าใจ
อาจจะมีผู้หญิงบางคนคิดอย่างนั้นว่าก็ฉันอยากจะไปเดทกับแฟนฉัน
ถ่ายรูปให้มันแบบเท่ให้แฟนหล่อฉันก็อยากแต่งตัวสวย
แต่ถ้าเกิดสมมุติฉันแต่งตัวสวยไปแฟนใส่เสื้อบอลนั้นมานั่งดินเนอร์กัน
มันก็อีกอารมณ์นึงเธอก็คิดว่าเออมันก็คงไม่ได้หรือเปล่า
ก็เป็นความเห็นของสองมุมแต่ว่าสุดท้ายแล้ว
มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลใครชอบอะไรอยากใส่อะไรก็ใส่ไป
แต่ว่าต้องดูการะแล้วก็เทศะด้วยว่าเหมาะสมไหม
ค่ะ เท่านั้นเอง อืม
เอาส่งมาได้คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องของเสื้อบอล